จากตำนานท้องถิ่นและคำกาดครูหรือเชิญครูโนราสันนิษฐานว่า
โนราน่าจะกำเนิดขึ้นบริเวณลุ่มทะเลสาบสงขลาตั้งแต่พัทลุงสงขลาจนถึงนครศรีธรรมราช
เมื่อปลายสมัยศรีวิชัยในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า
บริเวณรอบทะเลสาบสงขลาเคยเป็นชุมชนวัฒนธรรมอินเดีย
วบคู่กับเมืองตามพรลิงหรือนครศรีธรรมราชในอดีต
และได้พบหลักฐานโบราณวัตถุและศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์จำนวนมาก
นักวิชาการท้องถิ่นเชื่อว่าโนราเป็นการร่ายรำบูชาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์
เมื่อพรามเข้าสู่ภาคใต้จึงได้นำการละเล่นชนิดนี้เข้ามาด้วย
ต่อมาจึงได้แสดงให้ความบันเทิงแก่ชาวบ้านทั่วไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน